เอาละค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องที่ก็สืบเนื่องจากหน้าหนึ่งเหมือนกันนะคะ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะที่คุมาโมโตะแล้วก็ไหวซ้ำ
ในวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาทำให้ระบบสาธารณูปโภค
เส้นทางคมนาคมถนนต่างนี่ถูกตัดขาดนะคะ
ไปช่วยให้กำลังใจสำหรับชาวญี่ปุ่นที่ประสบเหตุภัยพิบัติ
หมีสีดำแก้มแดงนะคะหรือว่าคุมะมง
ตัวนี้ใครที่อยากจะไปเที่ยวที่คุมาโมโตะ
โดยที่เกาะคิวชูเขาก็จะมีสัญลักษณ์นี้
เพราะว่าที่นี่มีหมีจะไปดูหมีกัน
เป็นมาสคอตหมีเพศผู้ของจังหวัดคุมาโมโต

เป็นการส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยพิบัติ
พร้อมกับแจ้งข่าวสารความเคลื่อนไหวต่าง
ผ่านเจ้าหมีคุมะมง
และแฮชแท็กอันนี้ด้วย

แต่ว่าทำไมเจ้าหมีตัวนี้ถึงได้มาทำหน้าที่เป็นสื่อกลางครั้งนี้

คุมะมงนี่เป็นมาสคอตประจำคุมาโมโตะ
สร้างขึ้นโดยรัฐบาลท้องถิ่นนะคะ

มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการด้านความสุขของจังหวัด
ท่านผอเหรอเนี่ย ใช่ผอความสุขของจังหวัดนี้นะคะ
ซึ่งชื่อของเขามาจากคำว่าคุมะโมโตะมงหมายถึงชาวคุมาโมโตะ
โดยทางจังหวัดได้ระบุประวัติของคุมะมงว่าเป็นหมีควายเพศผู้นะคะ
นี่น่ารักทีเดียวนะคะเกิดวันที่สิบสองมีวันเกิดด้วยสิบสองมีนาคมสองพัน
คุมะมงก็เป็นที่ชื่นชอบของคนในท้องถิ่นนะคะแล้วก็ยังดังในไทยอีกด้วย
มีของกินมีของที่ระลึกออกมาให้สะสมมากมายที่เกี่ยวกับเจ้าคุมะมงตัวนี้
ก็จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นมักจะมีเรื่องราวน่ารักประจำท้องถิ่นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
และอีกเรื่องที่ขึ้นชื่อของชาวญี่ปุ่นก็เป็นเรื่องของความมีวินัย
แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติอย่างหนักหนาสาหัส
แต่ว่ายังคงรักษามารยาทและวินัยอย่างภาพที่แชร์ในแบบในในโลก โซเชียลตอน นี้นะคะ ต่อ ต่อ คิวนะฮะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องนะคะ
ดังที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็เป็นภาพที่ผู้ประสบภัยต่อแถว
เพื่อที่จะขึ้นรถไฟรวมทั้งรถบัสด้วยนะคะ
และก็ยังปฏิบัติตามกฎเป็นอย่างดี
อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องราวของภาพจากสมาชิกเฟซบุ๊คค่ะ
คุณบีสุพมิตรเป็นนุ่มไทยที่อยู่ในคุมาโมโตะนี่เองนะคะ
แชร์ภาพคนที่กำลังต่อแถวเข้าร้านสะดวกซื้อนะคะ
ซึ่งหลายคนที่ได้เห็นก็ชื่นชมแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าทุกคนถ้าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในยามยากลำบากก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้นนะคะ
อย่าไปรุมนะคะเวลาเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าจะทำให้การช่วยเหลือหรือว่าการที่เราจะได้รับความช่วยเหลือ

ชาวญี่ปุ่นว่าเวลาเกิดเหตุวิกฤตแบบนี้

แล้วก็เอื้อเฟื้อต่อกันแบบนี้นะครับ